ทางด้านของสารรัฐธรรมนูลมีมติเสียงข้างมาก

นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจและกรรมการบริหารพักอนาคตใหม่
มีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองหรือไม่
และรับคำร้องชี้ขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
สิ้นสุดลงเฉพาะตัวหรือไม่แต่ว่าไม่สั่งให้หยุดพักการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
สารรัฐธรรมนูลมีมติรับคำร้องของสสพักเพื่อไทย
ที่ขอให้ศาลนั้นวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวหรือไม่เนื่องจากเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้าม
ในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเพราะเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อสารภายในสิบห้าวัน
นับแต่วันที่รับสำเนาคำร้องแต่ยังไม่เข้าเงื่อนไขที่ศาลจะสั่งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หยุดการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
จากนี้สารยังมีมติเสียงข้างมาก
รับคำร้องของนายณัฐพรโตประยูนที่ขอให้ศาลวินิจฉัยว่าการกระทำของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
นายปิยบุตรแสงกระหนกกุลและคณะกรรมการบริหารพักอนาคตใหม่
ใช้สิทธิ์และเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือไม่
โดยสารได้กำหนดให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาได้ภายใน สิบห้า วัน
นับตั้งแต่วันรับสำเนาคำร้องไปครับ
ฝากฝั่งของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ครับ
ยืนยันการเดินทางไปต่างประเทศเพื่อชี้แจงสถานการณ์ทางการเมืองของไทยนั้น
ทำให้ได้รับเสียงสะท้อนกลับมาว่า
อยากเห็นประเทศไทยกลับมาเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่หลบหนีคดีความ
ที่สารรัฐธรรมนุนยังตัดสินไม่แล้วเสร็จตามที่เป็นกระแสข่าว
แล้วก็ไม่ได้มีการจัดฉากให้สัมภาษณ์สื่อนอกอย่างแน่นอน
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ใช่การขายชาติหรือว่าชักศึกเข้าบ้านด้วยนะครับ และเรารู้อยู่แล้วว่าการต่อสู้เพื่อให้อำนาจกลับมาเป็นของประชาชนเพื่อให้ประเทศไทยกลับสู่ประชาธิปไตยอีกครั้ง หมายความว่าเราต้องชนกับอำนาจเผด็จการ ที่ทุกวันนี้ได้แปลงร่าง กลายเป็นเผด็จการที่มีการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว
ว่าการโดนคดีการเล่นงานพวกเราด้วยคดีความต่างๆจะต้องเกิดขึ้น
ดังนั้น ผมและแกนนำพรรคท่านอื่นๆได้เตรียมใจมาพอสมควร
ไม่มีการหลบหนีเด็ดขาดครับผมยืนยัน
อีกฝากฝั่งหนึ่งคือทางด้านของนายศรีสุวรรณจัญญานะครับ
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทย
ก็ยังเดินหน้าต่อแล้วครับยื่นหนังสือถึงอายการสูงสุดขอให้ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูล
ขอให้สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยสั่งการให้นายธนทรเลิกการเดินสายไป
พบกับบุคคลต่างในต่างประเทศ
ซึ่งเป็นพฤติการชักศึกเข้าบ้านแล้วก็เข้าข่ายการกระ
ทำอันมีลักษณะล้มล้างการปกครองนั่นเองนะเอาการเมืองก็ต้องดูกันยาวนะครับ